นี้ค่ะที่วัดภาษีเอกมัยนะคะกรุงเทพมหานครของเรานั่นเองค่ะ
ก็อย่างที่ทราบกันนะคะก็ใกล้วันนำลึกถึงนะคะการจากไปของราชินี ลูกทุ่ง นะคะแม่ พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ เพลงลูก ทุ่งค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะก็มีการเปลี่ยนชุดนะคะซึ่งก็เป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติกันเป็นประจำทุกปี
นั่นเองนะคะจริงแล้วเนี่ยก็คือวันที่ระลึกถึงก็คือวันที่สิบสามมิถุนายน
นะคะก็ปีนี้ครบรอบ ยี่สิบแปด ปีเต็มค่ะ
ซึ่งอย่างที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมปีนี้นะคะชุดที่สวมให้กับแม่พึ่งที่วัดภาษีนะคะ
ซึ่งนับว่าเป็นปีที่ สิบสอง แล้วก็คือชุดโค้ดสีเขียวเดี๋ยวให้ได้ดูกันนะคะ
ซึ่งนะคะเป็นชุดที่แม่เพิ่งใส่ร้องเพลงนะคะบนเวทีคอนเสิร์ตที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของคุณอาไกรสอนคู่ชีวิตของแม่พึ่งนั่นเองนะคะ
และที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์นะคะโรคระบาดนะคะคุณปัดค่ะบ้านผมนี่ค่ะ
พี่เสื้อส้มที่ใส่แว่นนะคะช่างแต่งหน้าช่างทำผมประจำตัวของแม่พึ่งนะคะ
ก็ยังตั้งใจตัดหน้ากากอนามัยสีเขียวนะคะให้เข้าชุดมาใส่กับคุณแม่พึ่งด้วยนะคะ
ซึ่งก็เป็นแบบมิติใหม่นะคะก็เป็นสีสันคุณผู้ชม
โดยครอบครัวแม่พึ่งนะคะเปิดใจกับสื่อมวลชนว่าแม้ปีนี้จำต้องจัดงานรำลึกวันครบรอบนะคะ
งดนะคะไปนะคะแต่มีพิธีบวงสวงแล้วก็ทำบุญในช่วงเช้าวันที่สิบสามค่ะ
ก็บอกว่าไม่ได้เจอกันบนเวทีไม่ได้เจอกับแฟนเพลง
ที่มาร้องเพลงให้แม่พึ่งฟังเยอะแต่เราก็ไม่ลืม
เปลี่ยนชุดให้เหมือนเดิมทุกที่แล้วก็ทำบุญให้เหมือนเดิม
ส่วนงานที่วัดปีนี้ก็คืออย่างที่ทราบติดโควิดก็อาจจะไม่ได้จัดใช่ไหมคะ
ครับก็อาจจะมีการทำบุญ ตอนเช้าปกติครับผม
ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต้องขอไปคุยกับท่านอีกทีหนึ่ง
ทำไมถึงเป็นชุดนี้ ถูก ต้อง โค้ดเป็นตอนนั้นไปแสดงที่อำเภอแม่สาย ชุดสีเขียว เป็น โค้ทสวยมากเลย
ให้มันทันยุคทันสมัยสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน
แต่ถ้าไม่สวยงามยังไงเดี๋ยวค่อยก็ว่ากันทีหลัง
ซึ่งจริงแล้วเมื่อวานนี้นะคะที่วัดทัพกระดาน

พี่โอ่งสลักจิตเนี่ยก็ไปเปลี่ยนชุดเหมือนกัน ใช่เดี๋ยว อ๋อเหรอ

ไปถ่ายตรงอัฐิของแม่พึ่งเลย แล้วเห็นอะไรไหม

อ่าติดตามบันเทิงไทยรัฐในช่วงเย็นนะคะ
เดี๋ยวพี่แจ๊คมากระซิบบอกกันอีกทีหนึ่งนะ